คุณผู้ชมคะอาชีพหมออาชีพพยาบาลเนี่ย
จากทักษะแล้วก็ความรู้ทางวิชาการแล้ว

ต้องมีสติต้องใจเย็นแล้วก็ต้องอดทนอดกลั้นด้วย
มีเคสหนึ่งเกิดขึ้นค่ะคุณป้าคนนึง
จะไปขอรับยาที่โรงพยาบาล
บอกว่าอยากได้ยาตัวเดิมที่เคยได้รับมา

แล้วพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปแผลของคุณป้าหน่อย
ป้าแกโวยลั่นโรงพยาบาลเลยค่ะบอกว่า
มาเอายาไม่ได้อยากเจอหมอ
นี่ค่ะ ลั่นโรงพยาบาลจริงๆนะ คะบอกไม่อยากรักษาก็บอกมาเลย ค่ะโอ้โหคุณป้า อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
พยาบาลที่เป็นเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าคุณป้าเนี่ยแกมาโรงพยาบาลเพราะว่า
แกเป็นเชื้อราที่ขาทั้งสองข้างก็บอกเจ้าหน้าที่คัดกรองโควิดสิบเก้าว่า
อยากให้คุณหมอจัดยาแบบที่เคยจัดมาให้คราวก่อนอะ แต่พยาบาลบอกว่าอันนี้คือไม่สามารถแจ้งแบบนั้นได้
คือต้องให้คุณหมอตรวจแล้วก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของคุณหมอว่าจะจัดยาตัวเดิมให้หรือว่าจะจัดยาตัวใหม่ให้
พยาบาลเลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้ได้ไหมคะขอถ่ายรูปตรงขาของคุณป้าที่เป็นเชื้อราเนี่ย
จะได้ส่งให้คุณหมอผิวหนังวินิจฉัยจะได้หลีกเลี่ยงการสัมผัสแล้วก็จะได้ให้คุณหมอบอกว่า
จะจ่ายยาตัวเดิมหรือตัวไหนยังไง ป้าก็บอกไม่เอาไม่ได้อยากจะเจอหมอจะเอายาเฉยๆจะมารับยา ค่ะ
ไม่ได้อยากหาหมอเลย สุดท้ายแล้วหลังจากโวยวายลั่นโรงพยาบาลไป คุณหมอก็ไม่ได้ให้ยาตามที่คุณป้าแกต้องการนะคะ
แล้วก็บอกว่าคือยังไงเนี่ยคุณป้าต้องไปหาแพทย์เฉพาะทางด้วยไม่อย่างนั้นมันไม่หายไง
ป้าแกก็เลยโวยวายหนักเลยค่ะบอกว่ายังไงต้องให้บอกผู้อำนวยการใช่ไหมต้องไปขอยาที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยหรือเปล่า
แล้วถ้าขอผู้อำนวยการแล้วไม่ให้อีกเดี๋ยวจะไปขอกับสอสอเลยก็แล้วกัน โอ้โห
แต่ทีนี้มันมีข้อมูลมาแบบนี้ค่ะว่าคุณป้าท่านนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะพฤติกรรมแบบนี้มาโดยตลอด
คือเวลาไม่ได้ดั่งใจไม่ได้อย่างที่แกอยากได้ก็จะมีอาการโวยวายเจ้าหน้าที่ค่ะ
พี่ป้าแล้วก็น้องพยาบาลก็เลยฝากมาบอกนะคะว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่นิดนึงนะ
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะปฏิบัติหน้าที่รักษาอย่างเต็มที่ใจเย็นๆกันหน่อยมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะคะ
นี้ก็ทำให้ได้เห็นเลยนะคะว่าโอ้โหงานของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลนี้เป็นงานที่หนัก
แล้วต้องใช้ความอดทนสูงจริงนะคะ